ไปดูเรื่องเหน็บแนมกันหน่อยนะคะ
วงการนี้แม้ว่าจะเลิกกันไปด้วยดีอะไรก็แล้วแต่
คนตามส่องเขาก็คอยจับผิดจุดเล็กจุดน้อยนะฮะ
นี่แหละค่ะสำหรับหนุ่มสงกรานเตชะนรงค์ค่ะ

คนก็ไปส่องกันดูว่าวันนี้ไปกับใครอะไรยังไง

นี่ค่ะเขาบอกว่าเวลาให้น้องปีใหม่เนี่ย
ไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยมีให้เลย
มัวแต่เอาเวลาไปเที่ยวกับแมทพีรณีค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวพยายามชี้แจงผ่านคอมเมนต์เรื่อย

อย่างล่าสุดเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาว่าอย่างนี้
คุณสงการเขาตอบกลับแบบยาวเหยียดเลย
พอตอบปุ๊บก็มีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ
มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเหมือนเดิมนะคะ
คำชี้แจงผ่านคอมเมนต์ของสงกรานเนี่ย
ความหมายรวมคือเจ้าตัวมักจะพูดถึงเวลาที่ไม่แน่นอนของการเจอลูก
แล้วข้อความที่สะดุดตานะคะก็คือคำว่า
ไม่มีใครอยากรอเกอร์

ถามพี่แอฟหน่อยแล้วกันว่าเรื่องเวลาที่ให้น้องปีใหม่ได้เจอกับคุณพ่อเนี่ย
แบ่งเวลากันยังไงบ้างเอาไปฟังพี่แอฟค่ะ
ก็ปกติค่ะก็นัดผ่านคุณย่าค่ะ

คือเมื่อเขาไม่ว่างเราก็เข้าใจก็ใช้ชีวิตปกติของเรา
ถ้าคุณสงการไม่ว่างแล้วที่บ้านทางนั้นจะไม่ได้เจอก็ไม่นะคะ
ก็บางทีคุณสงการไม่ว่างก็เจอคุณปู่คุณย่า
คิดไหมทำไมพี่สงการถึงใช้คำว่าทอง ไม่ทราบ
ค่ะเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ
แต่ในเรื่องของความเป็นจริงคือแอฟไม่เคยปล่อยให้คุณสงการ
หรือใครก็ตามในโลกนี้รอเกอร์ไม่เคยค่ะไม่โกรธค่ะ ไม่เข้าใจแต่ไม่โกรธค่ะ ถ้าพี่สงกรานต์
โพสต์ว่ารอเกอร์เนี่ยคงไม่ได้หมายถึงน้องปีใหม่กับพี่แอฟแล้วล่ะนะคะ อ่าจ้ะ